หลังจากเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ได้เห็นชอบสำหรับร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพ
วันนี้เองค่ะเครือข่ายภาคประชาชนผู้ประกอบการภาคเกษตรกรรมรวมทั้งอาหาร
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เครือข่ายได้ยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรี
โดยขอให้ชะลอการนำเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ
ตัวแทนเครือข่ายคัดค้านร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพ
กว่า ห้าร้อย คนค่ะได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล
เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับร่างพรบฉบับนี้นะคะ
โดยมองว่าจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ประกอบการและผู้บริโภค อย่าง รุนแรงค่ะได้โดยตรงเลยนะครับ
นาย วิทูลเลี่ยน จำรูนผู้อำนวย การ มูลนิธิชีววิถี ระบุนะ คะว่า อนุญาตนะครับ ขอเริ่มต้น การแถลงข่าว นะครับเรามาวันนี้ก็ เต็มโอกาส
จากการวิเคราะห์ของนักวิชาการด้านกฎหมายของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
และองค์กรภาคประชาสังคมที่ติดตามสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เห็นว่าตัวกฎหมายนี้ขาดความชอบธรรมและหลักการสำคัญ
เกิดความเสียหายต่อเกษตรกรทั่วไป
ด้วยเหตุนี้นะคะ เครือข่ายจึงได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาชะลอการนำเสนอร่างกฎหมายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ
โดยให้แต่งตั้งตัวแทนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ
ปรับปรุงร่างกฎหมายอย่างน้อยกึ่งหนึ่งในคณะปรับปรุง
และขอให้นำหลักการป้องกันคำนึงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคม
ตามพิธีสารว่าด้วยความปลอดภัยทางชีวภาพ
และพิธีสารนาโงย่ากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยความรับผิดชอบ
รวมถึงชดเชยความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
นายนรงศักดิ์สุธาทิพย์ผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกร
จังหวัดจันทบุรีพร้อมสมาชิกสภาเกษตรกร

ไม่อยากให้เอื้อผลประโยชน์กับบริษัทเอกชนมากกว่าเกษตรกรรายย่อย
เนื่องจากเห็นว่ายังไม่มีแนวทางปกป้องคุ้มครองเกษตรกรที่ชัดเจนค่ะ